มาตามต่ออีกหนึ่งคดีสำคัญที่ช็อกสังคมนะฮะ
คุณผู้ชมซึ่งเกิดขึ้นมานานพอสมควร

เรื่องของคดีฆ่ายกครัวแปดศพที่กระบี่
วันนี้ก็สารนัดอ่านคำพิพากษา

ญาติญาติก็หวังใจว่าอยากให้ศาลนั้นตัดสินประหารชีวิตครับ
เจ้าหน้าที่เรือนจำกระบี่ครับควบคุมตัวนายสุริฟัฒน์บ้านนพวงศกุลนะครับ
หรือว่าบังฟัสผู้ต้องหาฆ่านายวรยุทธ์สังหลังหรือว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะฮะ
ที่ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีพร้อมครอบครัวและญาติรวมแปดศพ
เหตุเกิดในบ้านพักนะฮะวันนี้ก็นำตัวทั้งหมดเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกระบีพร้อมกับผู้ต้องหาคนอื่น
ไปฟังคำพิพากษาในการตัดสินคดีในวันนี้ครับ
ตรวจคนผู้เข้าฟังคำพิพากษาอย่างเข้มงวด
โดยสารจังหวัดกระบีจัดสถานที่ฟังการอ่านคำพิพากษาถ่ายทอดเสียง
จากห้องพิจารณาคดีออกมาด้านนอก

อัญชาลีพริกดำอายุสามสิบห้าปีหนึ่งในผู้รอดชีวิต
ซึ่งเป็นน้องภรรยาของผู้ใหญ่บัตรก็บอกว่าวันนี้พาลูกสองคนเดินทางมาพร้อมญาติญาติ
แล้วก็คาดหวังนะครับว่าสารจะมีคำพิพากษาตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหาทั้งหมด
เพราะทุกวันนี้ต้องอยู่กันอย่างเจ็บปวดและทรมานครับ
ยังถึงบ้านค่ะ ไม่สามารถเรียกอะไรล้มมาได้เลยค่ะ แต่ข้อกำนันข้อให้เขาประหารชีวิต อยากฟังคำนั้นที่สุด
นี่นะฮะขณะได้พูดก็ยังคงมีน้ำตาอยู่ถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านมาแล้วก็ตามนะครับ
ขณะที่นายจรีบุตเตอร์พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันนี้รู้สึกสบายใจที่มาถึงวันตัดสินคดี
แม้ผลจะออกมาอย่างไรก็พร้อมยอมรับในคำพิพากษาตัดสินของศาลนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็บอกว่าต้องการให้ประหารชีวิตกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด

เสียมันเยอะแล้วก็ สภาพที่ผมรับตอนนี้ทุกวันนะ ลูก สะใภ้แล้วก็หลานสามที่ความเป็นอยู่ตอนนี้ทุกวัน
มันบอกไม่ถูกว่ามันเจออะไรอะไรมาบ้าง

แต่ว่าต้องสู้เพื่อลูกหลานตัวเล็กที่ยังรอดชีวิตอยู่
คิดว่าน่าว่าจะเสร็จจากวันนี้แล้ว
จะพาหลานไป ตรวจ ที่กระสุนฝังอยู่ใน กระโหลก
ว่ามันมีการเคลื่อนไหวไหม คนนี้สบายใจนะ ดีใจวันนี้ ผมผมก็เชื่อมั่นใน
สำหรับคดีนี้เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
นายสุริฟัฐบ้านนบวงสกุลพร้อมด้วยพวกรวมแปดคน
แต่งกายชุดคล้ายทหารบุกเข้าไปจับตัวนายวรยุทธ์สังหลัง
และคนในครอบครัวแล้วก็ญาติญาติรวม สิบเอ็ด คนเอาไว้ตามห้องต่างๆภายในบ้านพัก
จากนั้นก็ใช้อาวุธปืนของนายวรยุทธ์จ่อยิงศีรษะทีละคน

สาเหตุก็เกิดจากความขัดแย้งเรื่องของโฉนดที่ดินครับ
หลังเกิดเหตุ ห้า วันเจ้าหน้าที่ก็สามารถสืบสวนจนตามจับกลุ่มกลุ่มคนร้าย
พร้อมของกลางหลายรายการทีเดียวนะครับ
ก็มีรายงานนะคะว่าสารพิเคราะห์ว่าจำเลยทั้ง หก คนเนี่ยมีพฤติกรรมโหดเหี้ยม
มีการไตรตรองไว้ก่อนฆ่าได้แม้กระทั่งเด็ก
ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ขาดมนุษยธรรม
ศาลลงความเห็นให้ประหารชีวิต
ครับ อันนี้เป็นล่าสุดที่รายงานเข้ามานะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหวังของญาติญาติที่สูญเสียคนในครอบครัวไปถึงแปดศพด้วยกันนะครับ